แล้วมันต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับถึงจะเล่นหุ้นได้ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมติดตามเช้าข่าวชัดเศรษฐกิจ
ที่จะทำให้คุณนั้นหาได้ใช้เป็นเห็นทางรวย

พบกันเป็นประจำจันทร์ถึงศุกร์หลัง แปดโมงเช้าครับ

นั่นคือคำถามเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนในหุ้นครับ

ที่ทำให้คุณนั้นมีโอกาสลุ้นผลตอบแทนแบบทุกๆวัน
ไม่ต้องรอต้นเดือนกลางเดือนนะครับ
แล้ววันนี้เรามาจัดรายการสดๆกันที่
หรือว่ามุมลงทุนคนรุ่นใหม่ โดยหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ
ถ้าจะพูดถึงการออมเงินเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย

แล้วก็นำเงินไปฝากธนาคารได้สมุดบัญชีมา
หวังกินดอกเบี้ย ปัจจุบันไม่ทันใจแล้วครับ
ทางเลือกลงทุนมีมากครับ หุ้นก็เป็นหนึ่งในนั้น
แต่จะว่าง่ายก็ไม่ง่าย จะว่ายากก็ไม่ยาก
จะทำยังไงให้เราลงทุนแบบปลอดภัยแล้วก็สบายใจ
คนรุ่นใหม่นิยมลงทุนในหุ้นมากยิ่งขึ้นครับ
ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อ เดี๋ยวคุณสิริภักกมล
จะพาไปดูทั้งคนทั่วไปและแม้กระทั่งผู้พิการ
มองไม่เห็นก็ลงทุนได้ ติดตามจากรายงานครับ
ขายขาย
น้องมอส ปราโมทชื่นขำ นักศึกษาปีที่ สอ
ลูกแม่โดมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตคณะนิติศาสตร์
หนึ่งในนักลงทุนเด็กรุ่นใหม่ที่ลงทุนในทองคำ
ใช้เงินเก็บที่มีหาซื้อทองคำมาเก็บสะสมไว้

แต่น้องมอสพึ่งพาเทคโนโลยีสมัยใหม่
อย่างสมาร์ทโฟนเพื่อรับฟังติดตามข่าวสาร
และใช้ศูนย์เรียนรู้และกิจกรรมด้านตลาดทุน

ขอรับคำปรึกษาการลงทุนจากผู้เชี่ยวชาญ
ก่อนตัดสินใจลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆ
คิดว่าทำให้เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นการลงทุนครับ
มันต้องเรียนรู้กันอย่างเร็ว

เพราะว่าเขาก็บอกครับออมก่อนก็รวยกว่า
เช่นเดียวกับน้องฟ้ายาดากาญจนิสากรรุ่นพี่ปีที่สี่
ที่เริ่มสนใจจะลงทุนในตลาดทุน
และขอรับคำปรึกษาจากศูนย์เรียนรู้และกิจกรรมด้านตลาดทุน

แต่ได้เรียนรู้เทคนิคการบริหารเงิน
สร้างผลตอบแทนที่ดีในอนาคต
การลงทุนเนี่ยมาทำให้เราเรียนรู้จากการที่เราเนี่ยยอมสละ
เงินจำนวนน้อยส่วนหนึ่งหรือว่าประโยชน์สักส่วนน้อยส่วนหนึ่ง

เพื่อที่จะให้มันเนี่ยงอกเงยในอนาคต

ซึ่งมันเป็นประโยชน์ต่อการที่จะนำเงินเนี่ย

ซึ่งจริงแล้วทุกคนสามารถที่จะเลือกวิธีเก็บออมได้
แต่ว่าหลายคนแค่ยังไม่รู้วิธีการเท่านั้นเอง
นับเป็นครั้งแรกที่บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ได้ร่วมมือกันจัดทำศูนย์เรียนรู้และกิจกรรมด้านตลาดทุน

เพื่อให้นักศึกษาจำนวนกว่า สามหมื่น คน
คณาจารย์ และประชาชนทั่วไปได้เรียนรู้

ผ่านคำแนะนำของนักวิเคราะห์
คลากรที่มากประสบการณ์จากหลักทรัพย์บัวหลวง
และรับเปิดบัญชีหลักทรัพย์ให้กับนักศึกษา
ถือเป็นห้องเรียนการลงทุนภาคปฏิบัติจริง
เพราะนักศึกษาจะได้ฝึกงานกับศูนย์เรียนรู้แห่งนี้
เพื่อสัมผัสบรรยากาศการทำงานด้านตลาดทุน
ถ้าจะใช้ศูนย์นี้ในการที่จะให้นักศึกษาได้มีการเรียนรู้เต็ม
เพราะฉะนั้นก็จะมีตั้งแต่เรื่องของการเปิดบัญชีจริงลงทุนจริง
หมุนเวียนกับเรื่องของการจัดสัมมนาย่อยนะฮะ
ซึ่งเราก็ตั้งใจที่จะให้ มีนักวิเคราะห์มีของผู้แนะนำ
จะมาอธิบายให้ฟังเรื่องการลงทุนว่าเป็นยังไง

ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะให้นักศึกษามาฝึกงานนะครับ

ซึ่งจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของลงทุนจริง
ซึ่งอย่างนี้ก็จะเป็นสิ่งที่นักศึกษาไม่ว่าจะเป็นคณะไหนก็ได้
นะครับก็สามารถที่จะมาเรียนรู้แล้วก็ศึกษานะครับเรื่องการลงทุน
เพื่อจะใช้ในประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้เลยครับ
ผมเชื่อว่าเรื่องหลักทรัพย์ในประเทศไทยยังเป็นเรื่องที่คนรู้น้อย
แม้แต่นักศึกษาแม้แต่อาจารย์เจ้าหน้าที่เองแม้แต่ผมเอง

งั้นการที่บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงได้มาช่วยธรรมศาสตร์
ไม่ได้หวังในเชิงของการค้าขายเพียงอย่างเดียวนะครับ

ก็จะเป็นประโยชน์กับมหาลัยอย่างยิ่ง
และเพื่อให้เทคนิคการลงทุนบ่มเพาะแนวคิดการสร้างความมั่นคง

ให้กับนักศึกษาและผู้ที่สนใจ

เพื่อเปิดมุมลงทุนของคนรุ่นใหม่ด้วย
เรียนรู้และกิจกรรมด้านตลาดทุน
จะเปิดให้บริการตั้งแต่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้า

กรมหลวงนาราธิวาสราชนครินทร์
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
และพร้อมจะต่อยอดศูนย์เรียนรู้และกิจกรรมด้านตลาดทุน
กระจายในพื้นที่มหาวิทยาลัยเพิ่มเติม
เพื่อปลูกฝังสร้างความมั่นคงทางการเงิน
แก่เยาวชนสู่อนาคต
สิริพักกมลไตรตึงตรีคูณข่าวเทระทีวี รายงาน